คุณผู้ชมครับผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีนี้แม่น่าเห็นใจเธอครับ
เธอไปขอความเป็นธรรมจากกันจอมพลังคือถูกวัยรุ่นผู้ชายแถวบ้านคุณวราพร
นะครับทำร้ายไม่พอเอากันไกลมาทำร้ายเนี่ยฮะหัวเป็นรอยแบบนี้เลย
อายุห้าสิบเจ็ดนะ แล้วแล้วถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
แต่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับวัยรุ่นแค่ทำร้ายร่างกาย เพราะว่าบอกว่าเป็น
เยาวชนฮะนี่คือบาดแผลจากการถูกของมีคมที่ศีรษะ
แล้วก็ตามร่างกายนะครับซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายอย่างบอบช้ำ
ยังพบหลักฐานคราบเลือดของผู้เสียหายนะครับเปลือเปื้อนบนที่นอน
มอบให้เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่ม
ล่าสุดการจอมพลังพาผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดปี

ดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับผู้ก่อเหตุ
หลังจากตำรวจทำคดีนะครับ
ให้ข้อหาแจ้งข้อหาแค่ทำร้ายร่างกายนะครับ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเหตุเกิด สิบแปด ธันวาคม
ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนสิบสามเองคุณผู้ชม
อายุสิบสามเองบุกเข้ามาในบ้านของเธอ
เธออยู่คนเดียวฮะแล้วเด็กคนนั้นชักกันไกลมา
แล้วก็ฟันที่ศีรษะแล้วก็ชกต่อยทำร้ายเธอ
แล้วล่วงละเมิดทางเพศจนสำเร็จความไคร่
หลังก่อเหตุยังทำทีมาขอโทษอ้างว่า
ขาดสติคุมตัวเองไม่ได้ หลังเกิดเหตุนะครับ
เธอไปแจ้งความที่สพโชคนาสาม
แต่ตำรวจแจ้งข้อหาเพียงทำร้ายร่างกาย
ส่วนผู้ก่อเหตุได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับ
แต่ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมรุนแรงเป็นเด็กเกเรเธอบอก
เกรงว่าจะบุกเข้ามาก่อเหตุซ้ำและมันจะรุนแรงกว่าเดิมหรือเปล่า
ร็จอย่างนี้นะเขาก็หยิบกรรไกรเข้าไปเข้าไปก็แอบแอบอย่างเงี้ยจ้ะแอบแอบทีนี้ป้าก็สงสัยว่าเขาต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็

นางสาวนัทพัฒน์ยงใจยุทธ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เธอรับหลักฐานแล้วเตรียมประสานไปยังสพโชคนาสามนะครับให้ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่
ส่วนผู้เสียหายก็ส่งเรื่องเข้ารับสิทธิเยียวยาตามกระบวนการแล้วครับ